ก็เหมือนหนังเหมือนละครนะฮะ
หอพักอยู่มาก่อนฝั่งตรงข้าม

ก็จะมีการโก่งคอร้องเพลงคาราโอเกะกัน

คำถามคือควรทำยังไงดี

ตำรวจขับรถผ่านมาถามว่าดูไหม
ไม่ตำรวจขับรถผ่านไป

ไปดูภาพนี้ฮะ ไม่กล้าเปิดแฟลช เดี๋ยวรู้ว่า
ถ่ายวีดีโอ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนนะ
ยังมาเปิดเพลงดังอย่างนี้ ร้องเรียนได้ที่ไหนบ้าง
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลย
มันอยู่ใกล้หอพักด้วยนะ ตำรวจขับผ่าน ไม่มีจอ

หลายท่านดูคงมีคำถามว่าทำไมไม่ย้ายหนีอะ

จะมีเงินไปมัดจำหอใหม่ล่ะนะครับ

แล้วก็มีรถกระบะของสายตรวจตำรวจขับ

แถวแถวนี้ถนนคุ้มเกล้าเขตลาดกระบังกรุงเทพนี่เองผู้หญิงคนถ่ายเขาอยู่
ในหอพักนี้นะฮะเขาก็เลยส่งคลิปที่เธอถ่ายเนี่ยให้เพจ
ดังเดี๋ยวจัดให้ไปโพสต์ร้องเรียนแล้วเขียนบรรยายว่ายิ่งดึกยิ่งดังนะฮะยิ่ง
อยู่ติดหอพักควรจะเกรงใจกันบ้างโดยเฉพาะคืนวันเสาร์เนี่ยดังมากนะช่วยหน่อยค่ะเดือดร้อนจริง
มันนอนไม่ได้นะฮะแล้วก็อย่าถามว่าทำไมไม่ย้ายหอเพราะว่าหอนี้มันอยู่มาก่อนร้านยาดองมาเปิดนะฮะ
เจ้าของก็ใจดีก็ไม่อยากย้ายนะฮะอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์แบบนี้โควิดสิบเก้าแบบนี้ไม่มีเงินย้ายหอหรอกค่ะเธอก็ฝากบอกไว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็ฝากคลิปนี้มายังไทยรัฐทีวีขอหน่อยให้เราเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือนะตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางเราเองเนี่ยนะฮะก็มีการประสาน ไปยังตำรวจท้องที่แล้วก็สำนักงานเขตลาดกระบังด้วย นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพราะว่านอกจากเรื่องเสียงดังแล้วเนี่ยเอครับ ตอนนี้เขามีพรกฉุกเฉิน
เอาแบบนี้มันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินใช่หรือไม่รวมทั้งเรื่องของพรบควบคุมโรคติดต่อด้วยเพราะว่าแน่นอนในร้านคนอยู่กันเยอะรวมตัวกันแล้วก็ดื่มสุราอันนี้ผิดหรือเปล่าฝากถามไปยังเขตลาดกระบังด้วยนะครับนี่เขาบอกว่าใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะตอนที่ที่เขาขายเนี่ยนะฮะเอารีบไปดูนะครับชาวบ้านเดือดร้อนครับ